กว่า แปด ชั่วโมงแล้วนะครับที่ตำรวจทหารได้ปิดล้อมกดดันนายรุ่งโรจน์เสือปราง
คนร้ายที่ก่อเหตุขับรถยนต์หลบหนีด่าน และก่อเหตุอุกอาจยิงประทะกับตำรวจกลางถนน
ทำให้ตำรวจบาดเจ็บไปสองนายสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
โดยคนร้ายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระบุนะครับว่าตอนนี้
สามารถที่จับตัวคนร้ายได้แล้ว เราย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งครับ
กำลังไล่ล่าคนร้ายที่ขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีเขียว
ทะเบียนกไก่มมสองหกห้านนทบุรี
หลบหนีด่านตรวจสิ่งผิดกฎหมายของห้าธัญบุรี

ที่บริเวณสถานแรกรับหญิงบ้านธัญพร

ตำรวจใช้ปืนยิงที่ล้อรถเพื่อสกัด
หลังจากที่คนร้ายพยายามจะขับรถหลบหนี

ก่อนจะถอยรถชนรถของประชาชนพังเสียหายไปหลายคัน
จากนั้นวิ่งหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านสวนเกษตร
ซึ่งทหารตำรวจระดมปิดล้อมกดดันคนร้าย
มาทาง ถนนเลียบเลียบคลองห้าหนี ด่านครับ ครับ แล้วเราไล่ตามมา แล้วไปถึงตรงไหนครับยังไงเอ่ย ครับ มาถึง กลับรถหน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลแล้วคนร้ายคนร้ายมากี่คนครับ คนร้ายขับมาแล้วก็มีมี
น่าจะเป็นญาติเขา
ผู้หญิงผู้หญิงสามคนเด็ก
แล้วตอนนั้นตำรวจทำไงยิงยางหรือว่าไงครับ
เปิดประตูออกมาก็ยิงกัน
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ตำรวจบาดเจ็บสองนาย
คือดาบตำรวจนิกิจสิริสงฆ์ซึ่งถูกยิงที่ไหล่ซ้าย
และสิบตำรวจตรีทัชชัยโลหากุลถูกยิงที่ต้นขาขวา

ซึ่งเป็นภรรยาของคนร้ายที่นั่งมาในรถด้วย
ส่วนคนร้ายทราบชื่อคือนายรุ่งโรศเสือปลาง
ผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โดยภรรยาของคนร้ายเปิดเผยว่า
ระหว่างนั่งอยู่ในรถได้พยายามบอกสามีว่าอย่าฝ่าด่านตำรวจ

พื้นที่กดดันขยายวงกว้างขึ้นหลังจากที่นายรุ่งโรธ
หลบหนีเข้าไปในป่ารกร้างที่มีต้นกกขึ้นสูง
ตำรวจจึงประสานรถดับเพลิงมาฉีดน้ำ

ชุดปฏิบัติการพิเศษปราภัยรีอริสตูภาย
ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
หน่วยอรินทราชจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
และสุนัขตำรวจกว่าห้าสิบนายปูพรมค้นหา
ทั้งในบริเวณป่ารกร้างอพาร์ทเมนต์และบ้านเรือนของประชาชน

เนื่องจากตำรวจยังเชื่อว่าคนร้ายยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่
หลังจากปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง
ที่นายรุ่งโรธเดินลัดเลาะหลบหนีไปตามเส้นทาง
ที่สำคัญคนร้ายมีอาวุธพร้อมยิงต่อสู้กับตำรวจ

จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรพบว่า
นายรุ่งโรธเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ในข้อหามียาเสพติดไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่อสู้ขัดขืนและพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพัน

คือบุคคลอันตรายที่เป็นภัยต่อสังคมและคนรอบข้าง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน